รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
ค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมฮะลองดูนะฮะ
แล้วก็ลองคิดตามรายการของเรา
ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
แล้วก็เหตุการณ์นั้นใกล้เคียงกับชีวิตคุณบ้างหรือเปล่า
เรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่วันนี้เป็นเรื่องราวของคุณปู่จิตอาสาท่านหนึ่งฮะ
ท่านเป็นคนดีแห่งเมืองพยาวเขาบอกเวลาคุณปู่คนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ย
จะมีวิญญาณเด็กตามไปด้วยทุกที่เหมือนเขามาหาเราในวันนี้
เขาก็จะมีวิญญาณเด็กตามมาเยอะแยะเลยเพราะคุณปู่ท่านนี้ฮะเป็นจิตอาสาที่รวบรวมศพเด็กที่เสียชีวิตจากโรงพยาบาลนะฮะ
ครับแล้วก็ไปทำพิธีเผาอย่างถูกต้องเพราะเขาเชื่อว่าคนที่ตายในโรงพยาบาล
เด็กที่ตายในโรงพยาบาลเหมือนติดคุกพี่ จะโดนกักกันไว้อย่างนั้นไปไหนมาไหนไม่ได้
ถูกต้องนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคุณปู่ท่านนี้นะครับทำพิธีเผาศพนะครับให้กับเด็กเนี่ยมามากกว่าสิบปีแล้วนะครับ
ก็เลยทำให้มีร่างทรงมาทักว่ามีวิญญาณของเด็กเนี่ยคอยตามคุณปู่อยู่ตลอดเวลา
และวิญญาณเด็กเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้ช่วยชีวิตของปู่หลนมาถึงสองครั้งด้วย
ครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะจากการผ่าตัดลำไส้ ส่วนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะจากอุบัติเหตุซึ่งเพิ่งเกิดเมื่อปีกว่าที่ผ่านมาเองอืม

คุณหมอนี่ถึงขั้นอ้าปากค้างนะฮะ

เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงฮะเชิญเขามาร่วมมูกับเราเลยดีกว่าครับ
ขอต้อนรับคุณปู่ชานรงค์ภูลวิริยาพรครับ

ปู่ดูแข็งแรง ปู่หลนฮะนอกจากเป็นจิตอาสาแล้วปู่หลนยังทำงานอื่นอีกบ้างไหมฮะ
นอกจากจิตอาสาก็เราเป็นอาสาสมัครสคชครับ
สคช อะไรฮะ
อาสาสมัครคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
อ๋อเหรอฮะก็เรียกเป็นที่พึ่งอีกที่พึ่งหนึ่งของประชาชน

จริงแล้วเจ็ดสิบหกมันเป็นช่วงเวลาที่คนเกษียณงานกันแล้ว

เราเก็บหอมรอมริบในช่วงที่เราเป็น

ในช่วงปีสองสามถึงสี่เจ็ดครับ
ก็ยาวนาน เนาะ ยี่สิบกว่า ปี ครับ ยี่สิบสี่ปี ครับ

คือเห็นปู่บอกปู่ต้องเช่าบ้านอยู่ด้วย

แต่เรามีส่วนดีอยู่อย่างหนึ่ง

ได้ครับก็ได้ข้าวห้าบาทกับสิบห้าบาท

ถ้าพูดถึงจิตอาสานี่เราเป็นอาสาสมัครเยอะมากครับฮะ

สิ่งที่เราทำตั้งแต่ต้นมาคือตั้งแต่
ปีสองสามมาเนี่ยนะครับ
เราทำทั้งส่วนทั้งส่วนราชการ

ทำให้ที่ดินนอกเขตสปก.

นอกเขตป่าห่วงห้ามออกโฉนดได้ทั้งประเทศครับ

ไปแก้ตรงนี้ได้เป็นความภูมิใจที่สุดของการทำงานครับ
เพราะฉะนั้นคือจิตของคุณปู่คือพร้อมที่จะพัฒนาจริง
ครับแล้วเราคลุกคลีกับเรื่องนี้

แม้กระทั่งจิตอาสาในโรงพยาบาลพยาว

จิตอาสาที่โรงพยาบาลพยาวนี้ตั้งแต่ปี

เริ่มเข้าไปทำได้ยังไงก่อน

เราเห็นสภาพปัญหาคือว่า
วันหนึ่งที่โรงพยาบาลพยาวนี่สาหัสสากันจริง

มาตะลุมบอลที่นั่นแบบวันหนึ่งพันห้าร้อยพันสองร้อยถึง
ถึงสูงสุด สองพันสี่ร้อย คนต่อวัน

ต่อวันครับ สองพันสี่ร้อยคน มีเตียงทั้งหมดกี่เตียง

แต่คนไข้ในสองพันกว่า

เราทำให้เรามองเห็นภาพก็คือว่า
ผู้เท่าผู้แก่ที่ไปส่วนใหญ่เนี่ย
บางทีไม่มีลูกหลานไปด้วย

เกิดปัญหาสิครับหนึ่งหูตึง

ไม่รู้จะไปทางไหนครับมาถึงยื่นบัตรแล้ว
เขาบอกว่าเออไปอายุรกรรมนะ
ไปวัดความดันนะไปเจาะเลือดนะอะไร
ไปไม่ถูกครับตรงนี้แหละ

แต่ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องคุยกับปู่ในวันนี้แน่นอน
เป็นเรื่องราวของศพเด็ก
ปู่เนี่ยนะฮะมักจะบอกให้ทางเจ้าที่ห้องดับจิตเนี่ยเขาเก็บศพเด็กเอาไว้ให้ ทำไมปู่ต้อง อ๋อเหรอ
ทำแบบนั้นให้เขาเก็บศพเด็กเอาไว้ทำไม หลายสิบปีที่ผมอยู่ที่นั่น

จะเห็นว่ามีศพเด็กเนี่ย เสียชีวิตเยอะมาก
ทีนี้ผมก็ไปด้อมด้อมมองมอง
ไปถามว่า พอเด็กเสียชีวิตคุณเอาไปไว้ไหน
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เอาไปเผา
เผายังไง ไปเผาไงเผาพร้อมกับขยะ
เผาพร้อมกับขยะ

เขาจะมีมี ขยะของโรงพยาบาล เตาเผาขยะโรงพยาบาล

แล้วบางทีล่ะถ้ามันเผาไม่ทันทำยังไง
เอาไปป่าช้า ไปฝังบ้าง

เสร็จแล้วผมผมก็ยังยังสงสัยว่า

ไอ้คนเนี่ยมันจะจะปฏิสนธิเนี่ยมันเป็นยังไง

นี่ปุหลน ถ้ามีปฏิสนธินี่

ถ้าเป็นก้อนแล้วก็ถือว่าปฏิเริ่มปฏิ

เพราะฉะนั้นเมื่อมันมาปฏิสนทิตั้งแต่เป็นก้อนเลือดมา

เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิญญาณไงผมคิดอย่างนี้

เด็กตั้งแต่อยู่ในคันเลยหรือว่าเด็กที่คลอดออกมาแล้วหรือยังไง

หรือไปบีบไปนวดให้มันออก

คือต่างจังหวัดเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีลูกกัน

มีลูกอาจจะไม่ดีก็คือไปทำไงก็ได้ให้ออกแบบธรรมชาติ

อยู่ในการวินิจฉัยของแพทย์

แพทย์เขาจะเอาเลือดไปตรวจไงฮะ
ไปเอ็กซเรย์ว่ามันผิดปกติอะไรอย่างไรไหม
คือถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยไม่สมบูรณ์
ก็สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ถูกไหมฮะก็คือให้เอาเด็กออก ครับอันนี้ต้องบิดามารดาต้องยอมด้วยนะฮะ สี่สี่เกิดเอาคลอดออกมา อ่าโอเคเข้าใจสี่แล้ว

คือทั้งหมดนี่คือตายในโรงพยาบาลทั้งหมด

เพราะฉะนั้นที่ลุงบอกมาคือศพเด็กของลุงเนี่ย
คือจะอายุทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกินหนึ่งเดือน

คุณลุงฮะมีศพเด็กเยอะทุกวันไหม

ก็ สักสี่ห้าเดือนมี ทุกทีที่ที่เราเราเอาไปทำบุญให้เขาเนี่ยนะฮะ

โอเคแต่คุณลุงบอกอย่างนี้ฮะ
คุณลุงรู้สึกว่าเด็กที่มาตายในโรงพยาบาลเนี่ย
เหมือนดวงวิญญาณเขาจะติดคุก

ไม่ใช่เหมือนติดคุกก็ติดคุกจริงด้วยครับ

เพราะว่า พอในลักษณะของพุทธศาสนาเนี่ย
ถ้าตายตรงไหนวิญญาณจะอยู่ตรงนั้น

อย่างเช่นในโรงพยาบาลก็เปรียบเทียบเหมือนกับคุกเหมือนกัน

ออกจากห้องเก็บศพมันก็จะ มีศาลศาลไงฮะ อืม อืม
สารเจ้าที่เจ้าทางนะกว่าจะออกจากโรงพยาบาลมีอยู่ห้าที่นะครับ

ก่อนจะออกมาเราจะต้องขอแต่ละสารออกมาครับ

คือมีเห็นบอกมีพระอาจารย์บอกลุงมาเหรอ?

อาจารย์เติมศักดิ์ชาตะวีโร

แต่วิญญาณยังอยู่ อยู่ ออกไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราวิธีจะทำยังไง
อาจารย์ล้างเชิญออกมาแล้วทำเอาไปทำพิธี
ไปทำพิธีอะไรทำอะไรยังไงบ้าง อ่า
โดยทั่วไปก็เราการที่เราไปทำบุญให้เด็ก
ก็เหมือนกันแล้วจะเอาผู้ใหญ่ไปทำทำบุญให้นั่นแหละ อืม
แต่ว่าเด็กเด็กนี่มันเป็นเด็กหมู่นะ
เป็นคืออะไรเด็กหมู่หมายถึงอะไรเป็น
เป็นหมู่เป็นพวกอย่างน้อยบางทีสามสิบศพ
ไปโรงเดียวเลยนะผมจะเชิญเชิญเชิญเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในนี่นะ ลุง
ใส่ในตู้ตู้อบตู้เย็นตู้เย็น
ผมจะมีอยู่นั่นตู้หนึ่งครับ ของลุงเองเลยอย่างเงี้ย
ของโรงพยาบาลแต่ผมบอกว่าต้องเอาไว้ตรงนี้ ครับ สมมติเป็นก้อนเลือดมาปุ๊บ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

พ่อเซี่ยวแม่เซี่ยวนะวันนี้ปู่หลนจะขออนุญาตนะนำศพเด็กไปเผานะ
ขอให้เปิดที่เปิดทางพร้อมกับทุกจุดในโรงพยาบาลที่ที่เสียชีวิต
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าถ้ามีค้างคล้องค้างอยู่
ก็ให้ตามออกไปทั้งหมดเลย
บอกจุดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ บอกทุกจุด

หนึ่งที่ออกไปมีประมาณสักกี่กี่ศพ

ขอถามคุณปู่ว่าที่คุณปู่เอาเอาศพน้องศพศพเด็กน้อยเนี่ย
ไปไหว้ตามศาล ปู่รู้สึกว่าพวกเขามากับปู่ไหม

คือสิ่งที่ผมทำมาหลายครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
สิ่งที่เราทำไปเนี่ย พอเราทำไปปั๊บมันมันในจิตใจเรารู้สึกมันมันสบายอะ
มันโล่งอกโล่งใจมันทำคิดสิ่งใดมันก็ง่ายขึ้น
เหมือนกับเขามาช่วยเราเหมือนกันนะ
มันสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ความรู้สึกของเราว่าเขา
เขาคงมาช่วยเราถ้าเราคิดอะไรที่นี่
แต่ผมผมตั้งตั้งตั้งปณิธานในใจนะครับ
สิ่งที่ผมทำให้เด็กน้อยทั้งหลาย หรือว่าเอ่อดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงกับชาวบ้านเนี่ย
เราจะต้องไม่มองผลประโยชน์เท่านั้นไม่เอาเท่านั้น
คือจิตใจจะต้องกุศลจริงครับอย่างกัญชัยไปทำนี่ไม่ได้ใช่ไหม
คุณปู่ทุกครั้งที่ทำอย่างนี้โดยการเอาศพเด็กน้อยออกไปเนี่ย
ค่าใช้จ่ายต่อครั้งครั้งละเท่าไหร่ฮะ
มันอยู่ที่ผู้สนับสนุนเหมือนกัน
ผมเนี่ยผมรู้จักคนเยอะนะ ผมไม่กล้าที่จะบอกว่า อืม
นี่เพื่อนช่วยทำบุญหน่อยนะผมไม่กล้านอกจากคนที่เคยเห็น
คือเห็นผมทำแล้วคนที่ไปร่วมมาเขาจะยินดีทำ
เขาก็จะมีคนมาช่วย ทุกครั้ง ครับ
พวกนี้จะช่วยอย่างข้าราชการในในในสารกลาง
จังหวัดพยาวเนี่ยพอผมบอกบุญไปเนี่ยพันกว่า
บาทยี่สิบบาท อะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับ ก็รวบรวมเงินกันมา จนได้เงินเอาเด็กน้อยออก
ครั้งครั้งละเท่าไหร่ฮะค่าใช้จ่าย
สูงสุดนี่ผมเคยเคยประสบการณ์นะครับท่าน
อันนี้พูดจากความจริงเลยครับประมาณห้าหมื่นเศษ

ได้ครับผมผมจะวางเงินส่วนตัวของผมไปประมาณสามพัน

นอกจากหมักถ้าเหลือก็เก็บไว้
ปีนึงทำไมต้องทำสองครั้ง
มันมันทำไม่ได้บ่อยมากมันไม่ไหว
แต่วันที่ผมกำหนดชัดเจนที่สุดคือวันแรมหนึ่งค่ำหลังจากออกพรรษา
เพราะอะไรต้องเป็นออกพรรษาแล้วก็ต้องเป็นแรมหนึ่งค่ำ